ข่าวนี้นี่ต้องเงยหน้ามาดูหน้าจอแล้วช่วยกันเพ่งช่วยกันมองหน่อยนะ
ว่าเห็นเหมือนกับที่ชาวบ้านเขาเห็นหรือเปล่า
คือชาวบ้านเขาจะทำห้องน้ำเขาก็เลยมีการขุดดินตรงนั้นมา
ปรากฏว่าไปเจอหายแล้วในหายเนี่ยมันเหมือนมีกระดูกของ มนุษย์อืม

ทีนี้ตอนที่จุดทูปค่ะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าควันของทูบมันเหมือนกับใบหน้าคน
เนี่ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมมองเห็นไหมคะ
ลองดูเอาจริงนะตอนที่ดิฉันมองมันก็ดูเป็นขาว
มันก็ดูเป็นควันแต่ตรงกลางคุณผู้ชม
ที่มันแบบเป็นสีขาวเข้มกว่าจุดอื่นอันนั้นเดี๋ยวฉันเห็นตรงนั้นน่ะ

มีขันใช่ไหมคะทางด้านขวาของขัน
ไล่ไปจะเป็นเหมือนเคราอะแล้วก็เป็นปาก
ไล่ขึ้นไปเป็นจมูกและมีตาสองข้าง
แสดงว่าจุดที่คุณอรัชพรมองในภาพนี้
กับจุดที่ดิฉันมองไม่เหมือนกันคนละจุดกัน

คืออันนี้เป็นควันที่ลอยออกมาจากการจุดทูบนะคะ
คือชาวบ้านที่น้ำบ่าตำบลดอนตะนิน
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

ไม่รู้ว่าเขาเห็นภาพที่ดิฉันเห็นหรือคุณอรัชพรเห็นนะ
แต่เขาเชื่อว่าเนี่ยเป็นดวงวิญญาณของเจ้าของกระดูก

คือไปขุดเจออยู่ใต้ดินลึกสักสองเมตร

จุดที่ขุดได้เนี่ยตรงนี้เลยคุณผู้ชม
เป็นบ้านของนางทองมีบุญรักษา

หลายปีก่อนสามีของเธอฝัน
ว่ามีคนมาอยู่ใต้ดินของที่บ้าน

ส่วนไหนจุดไหนของบ้านที่มีคนมาอาศัยอยู่

เธอก็เลยไม่ได้มีการขุดหา
แล้วหลังจากนั้นสามีก็เสียชีวิตไป
ทีนี้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ
นางทองมีบอกว่าเดี๋ยวจะมีการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านซะหน่อยละกัน
รื้อห้องน้ำมาสร้างใหม่หน่อย
แต่พอขุดดินลึกลงไปคุณผู้ชม
ตรงริมรั้วข้างบ้านนี้ไปเจอหายสองหาย
แล้วนี่คือสิ่งที่อยู่ในหายนะคุณผู้ชม
หายเนี่ยมันเป็นสภาพที่แบบเก่ามากอะค่ะ
มันแตกเป็นชิ้นสีน้ำตาลออกส้มเนี่ย
ในหายก็มีดินต่างบรรจุอยู่
แล้วเขาไปตรวจพบไงว่ามันมีกระดูก
น่าจะเป็นกระดูกของคนซึ่งอาจจะเป็นเด็กบรรจุอยู่
แล้วอย่างที่เห็นว่ากระดูกสภาพมันเหมือนกับเสื่อมแล้ว

ก็ตั้งใจว่าพอขุดขึ้นมาแล้วก็จะเอาหาย
แล้วก็กระดูกที่ได้มาไปทำพิธีทางศาสนาก่อน

ให้ชาวบ้านได้เรียนรู้ได้ศึกษากันต่อไป

ชาวบ้านเขาก็อยากจุดทูบไง
จุดทูปแล้วมันไปเจอควันทูบแบบนี้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องความเชื่อของชาวบ้าน
ที่นครราชศรีมาเราเอามาให้ได้ติดตามกันนะคะ